เพราะว่าถือว่าเป็นกระบวนการในการช่อกง

ที่ค่อนข้างจะมีมูลค่าความเสียหายเยอะทีเดียว
และล่าสุดนะครับนักธุรกิจการท่องเที่ยวชื่อดัง
นำพยานหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบแล้ว
นี่ก็คือนายประสิทธิ์เจียวกกนั่นเองนะครับ
ก็ประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน
ผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาในความผิด
ช่อกงประชาชนแล้วก็ร่วมกันกู้ยืมเงิน

กองบังคับการปราบปรามพร้อมกับทนายความนะครับ
โดยนำพยานหลักฐานเป็นเอกสารสำคัญหลายอย่าง

หลังถูกออกหมายจับร่วมกับพวกรวม หก คน
ในคดีที่ร่วมกันช่อกงประชาชน

แล้วก็มูลค่าความเสียหายค่อนข้างเยอะนะฮะ

จากในเรื่องของมูลค่าความเสียหายแล้ว
ยังไปเกี่ยวยงถึงผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน

เพราะว่าตอนนี้ในโซเชียลเขาเอาไปเกี่ยวยงกันหมดนะครับ

บอกว่าวันนี้มีการเตรียมพยานหลักฐาน
ข้อเท็จจริงมาชี้แจงกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะครับ
โดยมั่นใจว่าจะมีข้อมูลที่จะสามารถชี้แจงแล้วก็ต่อสู้คดีตามกฎหมายได้
เพราะสิ่งที่พูดไปทั้งหมดนั้นเป็นข้อเท็จจริง
มั่นใจนะครับว่าผมเองนั้นถูกกลั่นแกล้ง
ที่ผ่านมาผม ก็มีคดีความที่ผมตกเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็ที่โดนพนักงานในบริษัทโกง
ก็สูญเงินไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ
ซึ่งในประเด็นนี้มีหลักฐานในการแจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

แน่นอนว่าส่งผลกระทบกับธุรกิจการท่องเที่ยวของตัวเขาอย่างมาก

เชื่อมโยงกับประเด็นความขัดแย้งทางการเมือง

ระหว่างการประดมทุนทางธุรกิจกับการทำธุรกิจแบบเครือข่าย

ซึ่งหากพบว่า ส่วนตัวเขาเชื่อว่าเขายังมั่นใจในตัวเขาเองอยู่นะครับ
ซึ่งหากพบว่าเขากระทำความผิดจริง
ต้องรับโทษตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ผมมาเพื่อพิสูจน์
จำไว้เลยเราคือคนไทย
สิ่งใดก็ตามหากผมผิดผมก็รับโทษ

กฎหมายข้อเท็จจริงและเจตนา
คนสามพันมีปัญหาสามร้อยปลุกระดมปลุกปั่นนะ
เดี๋ยวจะมีเอกสารแจกว่าปลูกปั่นยังไง
โทรไปหาทุกรายว่าให้ทำลายผม

คนเรา ถ้าผมไม่ดี

แล้วก็ยืนยันว่าเขาถูกกลั่นแกล้งนะครับ

แล้วก็มั่นใจในหลักฐานที่เขาจะนำมาชี้แจงนะครับ
คดีนี้ตำรวจกองปราบปรามร่วมกับกองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
และกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
ได้เปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายของนายประสิทธิ์เจียวกก

เปิดบริษัทดำเนินการในลักษณะหลอกลวงประชาชน

ตามที่ทางประชาชนได้มีการแจ้งความแล้วก็ร้องเรียนเอาไว้นะฮะ
ได้มีการเข้าตรวจค้นเป้าหมายรวม เก้า จุด
สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้สี่คนนะครับ
ก็คือนางสาวนัทวันนางสาวสิริมานายกิติวัฒน์
แล้วก็อีกคนก็คือเป็นทหารแล้วก็เป็นหมอด้วยนะครับ
ตอนแรกรายงานออกมาว่าเป็นพันโทแพทย์หญิงอมรพร
แต่ว่าล่าสุดนะเขามีการยืนยันเรื่องของยศและของตำแหน่ง
ก็คือพันตรีแพทย์หญิงอมรพรด้วยนะครับ
โดยผู้เสียหายอ้างว่าถูกนายประสิทธิ์กับพวก
หลอกลวงด้วยวิธีการหลากหลายรูปแบบครับ
ชักชวนให้ผู้เสียหายนำบัตรเครดิตหรือว่าเงินสด
มาลงทุนซื้อแพ็คเกจทัวร์นะครับ
จากนั้นไม่ได้ไปจริงนะคุณนะไม่ได้ไปทัวร์จริง
อกจากนี้ยังมีการชักชวนให้ลงทุน
โดยให้โอนเงินฝากเข้าบัญชีสากรออมทรัพย์
โดยอ้างผลตอบแทนร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ถึงร้อยละ สิบห้า
ต่อการลงทุนในระยะเวลา สามสิบเก้า วัน
อีกรูปแบบหนึ่งก็คือชักชวนให้ผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
ลงทุนซื้อทองคำแล้วก็ให้นำมาลงทุนตามโปรโมชั่นของบริษัท
เสนอผลกำไรในการซื้อทองคำไปแล้วก็เอาออกมาขาย
กำไรถึงร้อยละสี่สิบสามจุดห้านะครับ
อีกรูปแบบหนึ่งก็คือชักชวนให้ผู้เสียหาย
ลงทุนเงินสดหรือว่าทองคำในระบบกองทุนส่วนตัวของนายประสิทธิ์
แล้วก็ยังชักชวนให้ลงทุนซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม
แล้วก็ให้ปล่อยเช่าสินค้าและกระเป๋าแบรนด์เนมแบบนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วล่ะฮะ
ในการที่จะคลี่คลายในคดีนี้นะครับ
นายประสิทธิ์มีความผิดอย่างไรบ้างนะฮะ
เบื้องต้นก็เรื่องของช่อกงประชาชนนะครับ

ค่าความเสียหายนี่เป็นพันล้านเลยนะคะ